ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำส่วนราชการประชาชน
ร่วมทำบุญตักบาทครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ปี
การก่อตั้งเมืองเชียงใหม่ และทำพิธียอสวยไหว้สาพญา
เมืองเชียงใหม่เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที

ลพบุรีศรีนครพิงเชียงใหม่
และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและบ้านเมือง
รวมทั้งยังถือเป็นการเริ่มต้นงานประเพณีปีใหม่เมือง
หรืองานสงกรานต์ของจังหวัดเชียงใหม่ด้วย ภายในงานมีการจัดขบวนแห่ตามแบบวัฒนธรรม
ล้านนา ประกอบด้วยขันดอกเครื่องสัก

กว่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า คน จาก สิบหก ชุมชนเครือข่าย โดยมีทั้งช่างฟ้อนที่เป็นเด็กอายุเพียง